เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีคนคนหนึ่งเขาป่วยเป็นโรคลมชัก
กู้ภัยเขาก็ไปรับมาแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาล
พอกู้ภัยไปส่งที่โรงพยาบาลกู้ภัยเขาก็รู้ประวัติแค่คร่าวจากคนร่วมงานว่า
คนที่ชักเนี่ยเขามีอาการแบบไหน
แต่จะให้ไปซักถามคนชักเนี่ยเขาจะไปซักถามยังไงก็ใน
เมื่อเขามีอาการลมชักสักถามไม่ได้
พอนำผู้ป่วยไปส่งที่ห้องฉุกเฉิน
พยาบาลกลับตวาดใส่ว่าทำไมไม่ซักประวัติมาให้ดี
แล้วขึ้นเสียงใส่แบบนี้กู้ภัยเขาบอกว่าเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันฮะ

คอคอ ของพี่ไม่ใช่โวย
ใส่ผมอย่างนี้นะ แล้วผมจะไปหาจากไหนญาติเขายังไม่มา ทีหลังอะเอาญาติมาด้วย ไม่มีข้อมูล แล้วทำไมพี่พูดอย่างนี้อะพี่มาพูดขึ้นเสียงใส่ผม
ครับผมเคลียร์กินนะครับจากตอนใดจุดมอดต้องการรับทุกอย่าง

อยู่กับญาติเขา บอกให้ญาติตามมาเดี๋ยวนี้เลย อาการเป็นอะไรก็ไม่รู้รับแจ้งอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ก็ผมพูดไป
แล้วว่าเขาเป็นลมชักทีแรก ซักรู้จักการซักประวัติไหมว่ามันต้องซักอะไร

จากความดันสมโมติ
ลุงเป็นอะไรมา
ช่วงจังหวะที่พยาบาลเนี่ยตอบโต้กับกู้ภัย อืม
คนไข้เขาได้ยินทุกอย่างแล้วเขาพยายามที่จะรวบรวมพลังที่มีทั้งหมดพูดออกมา
ผมเป็นความดันผมไม่ได้กินยาแต่เสียงมันเบา

คือแค่เขาจะพยายามพูดออกมามันก็ลำบากแล้ว
ก็เขาเป็นโรคลมชัก
แล้วคือกู้ภัยเขาก็ต้องเอามาส่งโรงพยาบาลก่อน

แล้วจะไปซักประวัติกันตอนไหนจะไปเอาบัตรจากญาติยังไง
ก็ในเมื่อผู้ป่วยเขายังไม่สามารถจะให้ข้อมูลอะไรได้เนี่ยฮะ
ก็เลยกู้ภัยบอกว่าเฮ้ยผมก็ทำงานมาตั้งนานแล้ว
ผมก็ทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดแล้ว
ทำไมคุณพยาบาลต้องต้องขึ้นเสียงตวาดใส่แบบนี้
ทีนี้เนี่ยสอบถามกู้ภัยก็เป็นมูลนิธิป่อเต็กตึง
คนที่เอาคลิปมาโพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา
เขาได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ในซอยศรีนครินสี่สิบห้ารับแจ้งว่าเป็นรบพอนี่แหละที่เฝ้าโรงงาน
ทีนี้เขานอนถอดเสื้อหมดสติลักษณะเหมือนลมชัก
พอไปถึงก็สามารถที่จะซักประวัติมาได้เท่าที่ทำได้
อาการเบื้องต้นที่ทราบก็คือเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืด
ความดันโลหิตสูงยาหมดไม่ได้กินยาเลยโรคก็กำเริบขึ้นมา
ก็รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อน
ก็คือโรงพยาบาลศรีนครินนะฮะ
ระหว่างทางผู้ป่วยก็มีอาการชักตลอดอาเจียนด้วย
เขาก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลจับตัวเอาไว้
แล้วก็ไปส่งที่แผนกผู้ป่วยฉุกเฉิน
แต่ก็ได้รับคำตอบจากพยาบาล
ตามที่เราได้ยินได้ฟังพร้อมกัน

พอไปถึงครับคือพยายามหาเอกสารแล้ว
แต่ผู้ป่วยไม่ได้พกเอกสารติดตัว

ซึ่งได้แจ้งญาติว่าเดี๋ยวผมนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็นำประวัติของผู้ป่วยตามมาที่หลัง
เขาบอกว่าให้ผมขยับตัวผู้ป่วยจากปลายเตียงเนี่ย
ให้อยู่ในโปรซิชั่นปกติ
แต่ด้วยการที่ว่าผู้ป่วยมีขนาดตัวที่ใหญ่
และน้ำหนักที่มากซึ่งตัวผมก็เทียบไม่ได้

พอดีพี่อีกคนนึงเขาไปจอดรถอยู่ผมอยู่คนเดียว
ก็ทางพยาบาลเขาก็แจ้งว่าเอามาส่งได้ก็ต้องขยับเองได้
หลังจากนั้นเหมือนเขาก็เริ่มอารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้ว

เดินมาด้านหัวเตียงเสร็จเขาใช้เท้าเท้ายันหัวเตียงไว้
แล้วกระชากแขนคนไข้ขึ้นมาบนเตียง
โอ้โหถ้าเป็นตามที่คุณกู้ภัยบอกนี่ก็นะ
โรงพยาบาลต้องชี้แจงโดยด่วนนะว่าทำไมถึงทำแบบนี้
กู้ภัยเองก็บอกว่าเขาก็ทำงานมาสามปีแล้ว
ไม่เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้เท่าไหร่
แต่ ที่นี่ที่เขาเอาเอาคนป่วยไปส่งที่นี่เขาเจอบ่อยนะ
เขาเจอพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้บ่อย

ตรวจสอบการให้บริการให้มาดีกว่านี้ดีกว่านะฮะ
ด้านหัวหน้าอาสากู้ภัยจุดสนประเวทยืนยัน
อาสาสมัครกู้ภัยประจำจุดกว่าสามสิบคน
ได้รับการฝึกฝนอบรมการกู้ภัย
ในการประถมพยาบาลตามประสบการณ์
ตามหลักมาตรฐานที่มันควรจะมี
แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว
ว่าควรซักประวัติอย่างไรการรับส่งผู้ป่วย

แต่เหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้ป่วยเขาแทบจะไม่มีสติแบบนี้
มันแทบจะโต้ตอบสื่อสารไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้มีญาติในขณะที่ไปรับตัวผู้ป่วยมา

ซึ่งจากประสบการณ์ของหัวหน้ากู้ภัย
เวลานำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลแบบนี้
หัวหน้าบอกว่าไม่เคยมีเจ้าหน้าที่เวรเปย์มาช่วยเลย

กู้ภัยต้องทำเองต้องซักประวัติเอง

เขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่กู้ภัยด้วยซ้ำ
อยากจะให้ทางด้านเจ้าหน้าที่เข้าใจกู้ภัยด้วย

แล้วก็อยากจะให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง

แต่เราก็เดี๋ยวต้องรอฟังทางโรงพยาบาลด้วย
ว่าทำไมถึงเป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ถ้าเป็นญาติเราเจอแบบนี้ก็จิตใจห่อเหี่ยวแหละ